กันต่อกับข่าวช็อกวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เมื่อวานนี้นะคะเราได้รับแจ้งข่าวจากผู้จัดการส่วนตัวของน้องบีมประพังกรค่ะ
เขาเป็นพระเอกวัยรุ่นชื่อดังเสียชีวิตกระทันหัน

ช็อกมากนะคะคือช่วงนี้วงการบันเทิงได้รับแต่ข่าวเศร้าตลอดเลย
นี้เล่นละครเล่นซีรีส์ดีมาก

คือโดยเบื้องต้นเนี่ยค่ะทีมแพทย์ที่ไปเจอพบร่างของน้องเนี่ยค่ะ
ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอาการหัวใจล้มเหลวค่ะ
ซึ่งคุณแม่เนี่ยค่ะไม่ได้ติดใจสาเหตุของการเสียชีวิตของน้องนะคะ
ส่วนผลชนสูตรศพเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณสามอาทิตย์ด้วยกันค่ะ
แต่พอมีข่าวออกมาแบบนี้คุณผู้ชม
คนในวงการบันเทิงเนี่ยโอ้โหโพสต์เสียใจกันเยอะมากเลยจริงนะคะ

อย่างเช่นนักแสดงสาวแล้วก็ผู้จัดละครมากฝีมือคนนี้ค่ะ
คุณโดนัทโดนัทมนัสนันเนี่ยค่ะ

บอกว่าพี่ไม่คิดว่ารูปนี้จะเป็นรูปเดียว

ซีรีส์เรายังไม่ทันฉายเลย

มันยากมากสำหรับพวกเราทุกคนจริง
ไม่ว่าบีมจะไปอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้
ขอให้น้องรู้ว่าน้องอยู่ในใจพี่

ด้านนักแสดงหนุ่มนะคะออกัสวชิรวิทย์
เขาเป็นพระเอกวิกน้อยศรีเนาะนะคะ
หลายคนบอกว่าหน้าเนี่ยหน้าเหมือนกันเลย

แล้วก็คุณผู้ชมเชื่อไหมคะเขาเกิดวันเดียวกัน

นะคะก็ในโพสต์จะใช้คำแบบเพื่อนสนิทนะคะ
ปูมึงนี่แหละค่ะมีใจความหนึ่งบอกว่า

เราทุกคนจะรักและคิดถึงมึงตลอดไปค่ะ
เราเกิดวันเดียวกันปีเดียวกันคือวัน

แบบนี้เนี่ยแหละค่ะด้านหนุ่มก้าวจีรายุ

กับการจากไปของน้องบีมค่ะโพสต์ภาพกับบีม

ให้สบายนะบีมค่ะ ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะพี่แจ๊กกะลีนไปเจอคุณแพทเชียนิดคนนี้ค่ะ
เขาเป็นเพื่อนสนิทกับบีมเล่นเคว้งด้วยกันมาครึ่งปี
คือแพทย์บอกว่าเมื่อคืนทราบข่าวพูดตรงร้องไห้เลยช็อกไปเลย
แล้วคือสนิทกันมากแล้วที่สำคัญกำลังนัดกันไปทานอาหารญี่ปุ่นอาทิตย์หน้า
แล้วมันมีอย่างหนึ่งที่ติดในใจแพทย์ซึ่งแพทย์บอกว่า
ทย์ผิดเองอะพี่ที่หนูปากหนักไม่เคยชมเลย
ว่าเพื่อนแบบเล่นละครเล่นซีรีส์เก่งมาก
ฟังความรู้สึกของน้องแพทชยานิดกันค่ะ
คือเพื่อนก็แบบ ก็ ก็ไลน์มาบอกในกลุ่มอะไรเงี้ยว่าแบบเออ
บีมมันแบบไปสบายแล้วนะแล้วตกใจมากเลย
ก็ยังแบบ นั่งคุยกับตัวเองว่าแบบเออวีมึงเบี้ยวนัดกูนะอะไร
คือมันเป็นคนที่แบบ พี่ถ้าพี่รู้จัก
มันจะรู้เลยว่าใครก็รักมัน
คนปากหนักมาโดยตลอดไม่เคยชมมันเลยว่าจริงแล้วมันแบบ
มันเป็นคนเก่งมากอะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็คือด้วยความเป็นเพื่อนกันเนาะ
ก็ลืมบอกไปเพราะว่าคือบีมจะถามเพื่อนตลอดว่าแบบ
ฉันเล่นละครดีไหมอะไรอย่างเงี้แพทย์บอกว่าคือแบบ
คือลืมบอกเพื่อนไปเพราะว่ามันเป็นความตั้งใจของเพื่อนจริงนะคะ
โดยในวันนี้ค่ะจะมีพิธีรดน้ำศพน้องบีมประพังกรนะคะ
เวลาสี่โมงครึ่งค่ะณวัดเทพลีลาค่ะ
ซึ่งทางครอบครัวอยากให้ญาติเพื่อนพี่น้องแล้วก็คนที่สนิท
คือไปเคารพศพก่อนนะคะและทางคุณแม่ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะคะ
ก็คือค่ายบอร์ดแคสต์ค่ะติดตามข่าวได้กับทางไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องบีมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ